ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยลุ้นจริงนะคะลุ้นตั้งแต่มีการเลือกตั้งแล้วค่ะ
เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอท่าลี่ที่จังหวัดเลย
เขาเลือกตั้งหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกันนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีการเนี่ยค่ะคะแนนเท่ากันคะแนนสูงสุดเนี่ยเท่ากันอยู่สองคน
สุดท้ายก็ต้องใช้วิธีจับฉลากคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห ลุ้นกันต่อ มันบีบหัวใจกับฟังนับคะแนนอีก
บีบหัวใจและปวดท้องด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้โหนี่ลุ้นจริงๆนะคะค่ะ
ซึ่ง ดูสิคะว่าออกมาเป็นยังไงนะคะ
ตอนจะจับนี่ก็สวดสวดไปกี่บทก็ไม่รู้นะคะ

นั่นคือผู้ใหญ่บ้าน โอ้โห
ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่โอ้โหลงไปกองอยู่กับพื้นค่ะ
อันนี้คือลุ้นสุดนะคะ
คะแนนสูงสุดเท่ากันสองคนคนชนะเนี่ยคือคือถ้าวันนี้คิดว่าคิดว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่งอะโอ้โหพื้นพื้นพื้นนี่สะอาดเลยค่ะนี่ค่ะ
เรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวบางคนแบบแหมดีใจจริงนะคะ
หรือบอกว่าจับฉลาก
ถ้าคะแนนเท่ากันน่าจะแบบมีข้อสอบจากส่วนกลาง
น่าจะดีกว่าจับฉลากแบบนี้หรือเปล่านะคะ
คือเลือกตั้งในระดับใหญ่ขึ้นมาก็จับฉลาก
ถ้าสมมุติว่าคะแนนมันเท่ากันจริงแบบนี้